เรื่องนี้ต้องติดตามกันเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องของคุณแมทพิรณีล่ะค่ะ
แล้วก็นี่เลยเพื่อนซีเขาในแก๊งเฟอร์บี้ไข่ฟันเขาเอง
คุณบินชลิดานั่นแหละคุณคุณมิ้นเองเนี่ยคุณมิ้นเองนะ
ต้องตามตอบคำถามเรื่องประเด็นต่างๆนะอย่างงานวันช่อง
ในวันวันแจกปฏิทินช่องคนก็ไปสังเกตกันนะว่าเออ
ทำไมไม่คุยกันเลยเนี่ยนะคะคุณทำไมนั่งห่างด้วยนะ
ต้องเอาเต้ยนะเอาก้าวสุภาษารามากั้นกลางคุณดูนะ
คนก็สงสัยกัน ไปนะคุณผู้ชมนะคะรวมถึงประเด็นเรื่องร้อนด้วยนะ อ่า
นางเอกดังย่องฝากท้องคนก็พุ่งเป้าไปที่แมทอีก
ไหนจะพี่สาวอย่างแอฟทักษะออนมาให้สัมภาษณ์เหมือนช้ำใจจากการหย่าร้าง
งานนี้มิ้นจะว่าอย่างไรนะคะเธอขอเคลียร์ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ
กับพี่แมทใช่ไหมคะจริงแล้วเนี่ยการการขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนแบบ
ลำดับใครมาก่อนมาหลังอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้แบบมีการจัดอะไรเลยค่ะ
ช็อตที่หันคุยกันก็น่าจะเอามาลงด้วยนะคะ คือเราคุยกันไหมคะในวัน คือได้คุยกันบนเวทีนิดๆ
หน่อยอะค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบหลังเวทีอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เจอกันค่ะคุยกันก็พี่แมทก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะแล้วก็โอเคค่ะ เขาก็เป็นห่วงว่าแบบน้องโอเคไหม
อะไรอย่างเงี้ย ข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนโยงไปเพื่อนในแก๊งเรา
มินต้องตอบอีกแล้วใช่ไหม มินว่ามันก็เห็นตามข่าวอะค่ะพี่
เท่าที่เห็นเขาเขาก็วันนั้นก็ดูปกตินะคะไม่มีอะไรจริงจริงเรื่องนี้มินว่ามันก็น่าเห็นใจนะคะ
เพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนแบบข่าวลืออักษรย่อออกมา ก็มันยังไม่มีอะไรที่พิสูจน์ว่าอะไรคือความจริง
คนหนึ่งก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งก็เป็นพี่อะค่ะถ้าเกิดใครได้มาอยู่จุดมิ้นก็จะ พูดยาก
มินมินดูดูค่ะดูค่ะมินก็เข้าใจความรู้สึกของพี่แอฟมาก ๆ เลย ต้องบอกเลยว่าพี่แอฟเป็นคือเราเป็นผู้หญิงอะเราก็จะเข้าใจกันค่ะ แหมเห็นใจจริง ๆ นะคะข่าวเนี่ยมันเกิดจากคนอื่นแต่เธอต้องตามเคลียร์
แล้วก็เล่าบรรยากาศจากการโหนสลิงในวันถ่ายทำให้ฟังด้วยนะคะ
น่าจะทำทำได้ดีอยู่แล้วถ้าได้เห็นเบื้องหลังพี่แมทก็จะเฮฮาปกติเลย วันก็เพิ่งขึ้นสลิงด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เฮฮาปกติไม่มีอะไร อยู่ครับอยู่ครับฉากสลิงเราอยู่ด้วยไหมครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันเป็นซีรีส์เกาหลี
แล้วก็เอามารีเมคในเวอร์ชันไทยนั่นเองคุณผู้ชม

แต่ก็ใจเย็นก่อนรอดูเขาก่อน

คือบางคนบอกว่าไม่ดูแล้วละครเรื่องนี้

ใจเย็นกันนิดหนึ่งนะคะ